มาติดตามข่าวกันต่อนะครับคุณผู้ชมฮะขับรถขับราต้องระวังไม่งั้นเหมือนจะเหตุเหมือนจะแบบ
เหตุการณ์นี้ คือเหตุการณ์นี้นะคนเขาขับมาไม่ชินเส้นทางคุณผู้ชมแล้วไปชนเกาะกลางพุ่งเข้าไปชนบ้าน
มีคนเสียชีวิตแล้วก็มีคนได้รับบาดเจ็บด้วยไปดูเหตุการณ์นี้พร้อมกันเลยนะคะ ช่วยแฟนผมหน่อยผมขอร้อง เนี่ย
ค่ะคนขับแล้วแฟนนั่งมาด้วยกันแล้วเลยให้เนี่ยพอหลังจากเกิดอุบัติเหตุ

เย็นอายุสามสิบแปดปีค่ะเขาขับมาเนี่ยไปชนกับขอบเกาะกลาง
แล้วก็พุ่งไปชนบ้านอยู่ที่อำเภอปากพลีจังหวัดนครนายกนะคะ
เหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นช่วงค่ำที่ผ่านมาค่ะแล้วก็เหตุการณ์นี้มันกลายเป็นเหตุสลดคุณ
เพราะมีผู้เสียชีวิตก็คือแฟนสาวของนายชัยนเรศนี่แหละ
นางสาวพักสอนฉัด ตองตินอายุสามสิบห้าปีนะคะเจ้าหน้าที่นะ
ตอนที่ไปช่วยเหลือพยายามที่จะ ซี พี อาร์ แต่สุดท้ายก็เสียชีวิต
แล้วบ้านหลังที่โดนรถเก๋งคันนี้พุ่งเข้าไปชนเนี่ยมีคนเจ็บสองคนด้วย
ตำรวจเนี่ยนะคะเอาเครื่องมาให้วัดแอลกอฮอล์มาให้เป่า
แต่ว่าตัวนายชัยนเรศเนี่ยเขาเป่าคือเหมือนกับเขาไม่ยอมให้ความร่วมมือในการเป่าเท่าไหร่อะค่ะ
ตัวนายชัยนเรศเล่าให้ฟังผมกับแฟนมาทำธุระที่นครนายก

แล้วรถมันก็เลยเสียหลักไปชนกับขอบเกาะกลาง

ทีนี้ตอนเช้าทีมข่าวของเราไปดูสภาพบ้านแล้วก็สภาพถนนตรงนี้
ใช่ค่ะ แล้วดูสิเห็นไหมโอ้โหความเสียหายที่เกิดขึ้น คุณดูสิ
เราไปเจอกับคนที่อยู่ในบ้านนี้นะ
นายธนทรอายุสิบเก้าปีเล่าให้ฟังว่าเมื่อคืนน่ะ
ผมนอนอยู่บนเตียงในห้องนอนผม

มีรถพุ่งมาในถึงห้องนอนผมเลย
แล้วก็มาชนกับแผงกั้นที่มันเป็นกระจกมันล้มลงมา ใช่เนี่ย
น้องเขาก็เล่าให้ฟังแบบนี้นะบอกว่าพอรถมาชนนะคุณ
คือยังดีนะที่มีกำแพงส่วนหนึ่งมันบังตัวเขาอยู่
พอบังตัวเขาอยู่นะกำแพงมันดันเข้าไป
ดันตัวเขาเข้าไปโชคดีที่กำแพงทั้งกำแพงเนี่ย
ไม่พังแล้วก็ล้มทับเขา
ถ้ามันพังล้มทับเขานะเขาบอกเขาตาย
อีกอย่างหนึ่งนะคุณปกติน้องเขาจะนั่งเล่นคอม
ตรงที่รถพุ่งเข้ามาชนแต่ว่าเมื่อคืนน้องไม่ได้นั่งเล่นคอม
คุณคิดดูสิถ้าเกิดว่าน้องนั่งเล่นคอมอยู่ตรงมุมเดิมจุดเดิม
รถพุ่งเข้ามามีแต่ตายกับตายเลยนะ
ทีนี้ค่ะทางเจ้าของบ้านเนี่ยนายสุชาติ
เล่าให้ฟังนะบอกว่าเส้นตรงนี้มันเกิดอุบัติเหตุบ่อย

ถ้าเกิดคนไม่ชินเส้นทางคนนอกพื้นที่ขับมาเร็ว

แล้วยิ่งช่วงฝนตกถนนลื่นเนี่ยโอ้โหมันเสี่ยงกับการเกิดอุบัติเหตุ
ปัจจัยแล้วนะทางโค้งสองถ้าฝนตกถนนลื่น

ไฟทางตรงเกาะกลางมันขาดช่วงไปพอดีเลย
ตรงจุดทางโค้งเนี่ยดังนั้นมันมืดไงคะ
คนที่เขาขับมาไม่ชินเส้นทางด้วยมันเกิดอุบัติเหตุค่ะ
ดังนั้นได้ฟังแบบนี้แล้วอยากให้หน่วยงานที่รับผิดชอบเนี่ย
ลงไปดูไปจัดการเรื่องไฟหน่อยแล้วดูสภาพรถของเขาสิ
โอ้โหยับทั้งคันเลยค่ะ
แล้วไฟมันดันเสียขาดช่วงพอดีตรงโค้งเนี่ยเนอะ
ทุกอย่างประกอบกันหมดเลยทางโค้งถนนลื่นไฟไม่มี
แต่อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของการตรวจปริมาณแอลกอฮอลในเลือดของคนขับนะฮะ